บ้านที่จังหวัดสตูนฮะมากันตั้งห้าร้อยคน
ลงหาดกันไปแบบนี้เพื่อไปหาหอย
ดูเอาสิหอยอะไรกันเนี่ยใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้โหอวบอูมใช้ได้ นะ
ที่บริเวณชายหาดกาสิงตะบนปากน้ำอำเภอละงูยาวไปเลย
จนถึงหาดแหลมสนตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูน
ก็ชาวบ้านตั้งห้าร้อยคนเขาก็ต้องแบ่งพื้นที่พื้นที่พื้นที่
เรียกว่าเป็นหาดที่ยาวเนี่ยลงพื้นที่ไปเพื่อหาหอยกันเลยทีเดียว
แล้วหอยอะไรที่เขาหากันได้เขาเรียกว่าหอยท้ายเผาครับ
หอยท้ายเต่า ตัวใหญ่อยู่เนาะ ลักษณะมันเป็นแบบนี้มันเป็นหอยประจำถิ่นขึ้นชื่อของสตูลเขา
คือการหาหอยท้ายเผาเนี่ยชาวบ้านเขาจะเดินหารูเล็กที่อยู่ติดกันด้วยนะ
แล้วเขาใช้เครื่องมืออย่างเสียมนี่แหละบางคนก็บอกว่าใช้มีดแทงเข้าไป
เจาะเข้าไปแล้วก็งัดมันขึ้นมาไอ้ตรงที่พื้นทรายที่มีรู
ก็สามารถงัดเอาหอยขึ้นมาได้แล้วบางคนบอกไม่ต้องมือเลยนี่ล้วงขึ้นมาแบบนี้
ก็ได้หอยท้ายเผาแล้วแล้วแต่แล้วแต่ละกันว่าหอยมันจะอยู่ลึกหรือว่าอยู่ตื้นนะครับ
เขาบอกว่าเอาจริงนะตามธรรมชาติของมันจะอยู่ลึกลงไปในพื้นทรายประมาณสัก ห้าถึงสิบ เซนติเมตรครับ

ไปถามคุณอำรีหมิดหล่นนะครับชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าว่า
ลงหาหอยวันแรกคุณเอ้ยใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง

หาหอยเอาไปขายได้แล้วสองร้อยกว่าบาท

สองร้อย น้ำใสมากเลยคุณดู

อยู่เกยตื้นตรงนี้นะ ก็มาเกยตื้นแบบนี้เพียบเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อหาหอยได้แล้วก็จะมีแม่ค้ากว่า

มารอซื้อหอยอยู่ริมหาดเลยฮะ
สำหรับราคาหอยรับซื้อหน้าหาด
ต้องบอกแบบนี้ว่ารับซื้อหน้าหาดจริง
กิโลกรัมละสี่ร้อยบาทนะ

เออคัดเกรดเลย

คุณดวงใจเจาะสารนะครับ

ชาวบ้านหาหอยท้ายเผากันมาก
แต่ละคนเนี่ยแหมฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา
คนที่หาเก่งบางคนหาได้มากถึงสามกิโลกรัม

บางคนหาได้ไม่กี่ตัวเอาเก็บไว้กินเองแล้วกัน บางคนหาได้เยอะอะกินอย่างเดียวมันมันเหลือนี่ใช่ไหมล่ะก็เอาไปขายด้วยเพื่อสร้าง

แต่ละคนมีความสามารถเขาสุดยอดจริง

รู้จักหอยนี่ไหมหอยเล็กหอยเสียบหอยเสียบ

ดีเหมือนกันอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ